ก็ชาคริสค่ะ อ๋อจะไม่ให้รักไม่ให้ห่วงได้ไง
คุณวุ้นเส้นเขาทั้งสวยทั้งน่ารัก นะ อืม ใช่ ไหม
แต่ว่าล่าสุดค่ะเจอนักเลงคีย์บอร์ดวิภาควิจารณ์

ฉะกลับแบบแสบถึงสวงเลยล่ะค่ะ
ประโยคเด็ดไปถึงเกลียนคีย์บอร์ดให้ได้ร้อนหนาวกันเลย
สำหรับชาคริสแย้มนามที่ของขึ้นแทนวุ้นเส้นวิริธิภาภรรยาสุดเลิฟ
หลังจากสาววุ้นเส้นโดนวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับบทบาทการแสดงในละครรีเมคเรื่องดัง
โดยชาคริสเผยว่าภรรยาตั้งใจเต็มที่กับงานแสดงเรื่องนี้
และถึงกับน้ำตาซึมเนื่องจากเครียดที่โดนชาวเน็ตจวกยับ
ซึ่งเจ้าตัวก็คอยให้กำลังใจและเตือนไม่ให้ภรรยาคิดมาก
พร้อมฉะคนวิจารณ์ว่าไร้จัญญาบันก่อนจะออกตัวแทนภรรยาว่า

ไม่ได้ทำให้สาววุ้นเส้นเข็ดกับงานแสดงเรื่องต่อไปค่ะ
เขาก็ทำเต็มที่เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่ใช่แบบนักแสดง

แต่คือเขาก็สนใจแล้วเขาก็ชอบ
แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทาย

คือทุกคนก็เข้าใจว่าที่เลือกวุ้นมาคือ
เพราะว่าด้วยลุคด้วยความสง่าของเขา
แล้วก็เรื่องการแสดงคือจริงเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์

อยู่ดีแบบว่าจะมาแสดงแล้วแสดงได้ดีเลย

คือช่วงที่ตอนที่ถ่ายก็เกิดความเครียดค่อนข้างเยอะ

แล้วมันเป็นอะไรที่เขาต้องแบกอยู่ประมาณหลายเดือนอยู่นะ
เขาก็ทำเต็มที่ครับ
ก็แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับ
เขาก็ท้อมีท้อแต่เราก็ให้กำลังใจเขา

แต่แบบมันก็ไม่มีใครอยากโดนด่าหรอกคือ
คือคนเราตั้งใจทำจะตายแล้วแบบอยู่ดีโดนคนมาว่านะ

มันก็อยากเห็นอยากเห็นตอนมันมาเล่นเองมากเลยว่า
ก็ปากคนอะนะจัญญบันไม่มีก็อย่างนี้แหละ

ที่หลายคนสังเกตว่าช่วงนี้สู้ผอมเกินไป

เป็นเพราะช่วงนี้ภรรยาโหมงานหนัก

ซึ่งส่วนตัวอยากให้ภรรยารูปร่างอวบแบบมีน้ำมีนวลมากกว่า

เจ้าตัวก็หายห่วงค่ะ ก็ทำงานหนักครับหนักกว่าผมอีกผมนี่เอาแต่เที่ยวแต่กินตอนบอกบอกบอกว่าอยากให้แบบว่าบุบบับ ไม่หรอกก็แล้วแต่เพราะเขาก็ต้อง